ข้าวเปิ๊บอาหารพื้นถิ่นขึ้นชื่อของคุณยายคำเครื่องวงสารสิน
ต้นตำรับข้าวเปิ๊บบ้านนาต้นจันทร์อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
เป็นของกินที่มีลักษณะคล้ายก๋วยเตี๋ยวน้ำผสมผสานจากวัตถุดิบท้องถิ่น
ที่ใช้แป้งข้าวเจ้าแบบเดียวกันกับการทำข้าวแคบ
แต่เมื่อได้เป็นแป้งแล้วจะนำมาละเลงเป็นแผ่น
แทนเส้นก๋วยเตี๋ยว นึ่งพร้อมผักพื้นบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นตำลึงผักหวานผักก้านเถิง
และที่จะขาดไม่ได้สำหรับข้าวเปิ๊บคือการวางปิดหน้าข้าวเปิ๊บด้วยไข่นึ่ง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน